ข่าวต่อไปตั้งใจดูให้ดี
เพราะดิฉันบอกได้คำเดียวว่า
เป็นเรื่องราวของความเชื่ออีกแล้ว
สนามนะตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ดูดีก็คือว่ามีต้นตะเคียนขนาดใหญ่สูงประมาณสิบเมตร

ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีรอยถูๆไถๆและรอยแป้ง
ถูกต้องอันนี้คือร่องรอยของความเชื่อนะคะชุดไทยต่างรวมไปถึงคุณเห็นไหมนี่
เป็นรูปถ่ายหญิงสาวใส่กรอบตั้งอยู่อุ้ยน่ากลัวนะ
ก็คือสร้างความแปลกประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นมากเลย
จากการสอบถามทางพระลูกวัดนะคะท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คือประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
บริเวณตรงนี้เนี่ยปลูกต้นตะเคียนไว้ประมาณสามต้นด้วยกัน
ต่อมาเนี่ยต้นตะเคียนอีกสองต้นก็ทยอยล้มตายไป
ปัจจุบันก็เลยเหลือเพียงตะเคียนต้นนี้ต้นเดียวที่ยังยืนต้นอยู่
ส่วนข้าวของที่อยู่ใต้ต้นตะเคียนไม่ว่าจะเป็นชุดไทยเอ่ยอย่างที่เราเห็นนะคะ
หรือรูปภาพของหญิงสาวก็ล้วนแล้วแต่เป็นของที่ชาวบ้านเนี่ย
นำมาถวายแล้วก็นำมาแก้บนทั้งนั้น ครับ
เพราะชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าต้นตะเคียนต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์และให้โชคให้ลาบ
อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลจริง
บางคนเขาเชื่อไงว่าต้นตะเคียนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในนั้นนะคะ

ซึ่งส่วนเดือนต้นเดือนกันยาที่ผ่านมา
นะคะมีเขาบอกว่ามีคนฝันฝันเห็นหญิงสาวเนี่ยใส่ชุดไทยชุดไทย
ใบเฉียงสีเขียวแบบนี้เดินเดินวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่
และสักพักหนึ่ง หายวับ เข้าไปในต้นตะเคียนอะ

จริงคุณไปฟังเสียงพระลูกวัดท่านนี้เล่าให้ฟังพร้อมกันชัดเลยจ้ะ
เขามาทำถากมาบอกผม
คือเขาทำเป็นรูปร่างอะนะแบบคล้ายรูปร่าง
ผู้หญิงแบบไอ้นั่นน่ะมาฝัน
แล้วผมก็ลงมาดูอ้าวต้นตะเคียนอยู่นี่
ดังนั้นผมก็ถึงเห็นมาแล้วก็คนมาบูชากันเรื่อย
ผู้หญิงเนี่ยแหละที่ไปเข้าฝันเนี่ยแล้วเขาก็มาบอก
แล้วก็เลยลงมาดูเนี่ยชุดตะเคียนชุดสีเนี่ยล่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหม
เรื่องแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริง
ใครดูแล้วก็อย่างที่บอกแหละเอาวิจารณญาณมาตั้งกันไว้เลยตรงนี้
แต่ว่าเรานำเสนอให้คุณผู้ชมดูกันบ่อยนะเรื่องของต้นตะเคียน
แล้วตะเคียนต้นนี้เป็นตะเคียนที่ยังยืนต้นอยู่
ยังไม่ตายยังไม่ถูกโค้นลงไปนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เชื่อกันแหละชาวบ้านนะ
คนในสมัยโบราณเขาเชื่อกันว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
ที่คอยปกปักรักษาเป็นเทวดาบ้างเป็นนางไม้บ้างอะไรต่างแบบนี้

อย่างเมื่อวานนี้เราเล่าเรื่องต้นจันหอมไป
ชาวบ้านก็เชื่อเหมือนกันว่าต้นจันหอมคือเป็นไม้มงคลด้วยถูกไหม
ก็น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ในนั้น
เหมือนกันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่ว่าให้ดูว่าความเชื่อเนี่ยมันก็อยู่คู่กับความหวังของมวลมนุษยชาติ
ก็เลยเห็นร่องรอยของความเชื่อต่างเกิดขึ้นตามที่ต่างแบบนี้

เหลือบดูนาฬิกาเห็นวัน เวลา วัน ที่วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว

ก็ว่ากันไปใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ